เอาล่ะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นสาวใหญ่เมืองเชียงใหม่
เมาสุรากลางวันแสกเลยค่ะเมาสุราเท่านั้นไม่พอนะคะ
ไฟไหม้บ้านไม่รู้เรื่องอาราวอะไรกับเขาเลย

ใจเย็น แล้วว่าข้ามบ่อยเลย นั่งตรงนั้นแหละหาอะไร
พี่เหมยหาอะไร กุญแจอยู่นี่ไม่ต้องเอาไปให้พี่ฝากพี่ปาน
นี่เป็น ป้ายนี่เลยนะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยสติสัมปชัญญะก็ยังกลับมาไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะคะ

นี่คือนางมริวัณรักไทยอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่สองห้าหนึ่งทับหนึ่ง
อยู่หมู่หนึ่งตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ยังอยู่ในสภาพของอาการมึนเมาสุรา
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นซากนี่คือบ้านของเธอเองนะคะ
ไฟไหม้บ้านไม้ชั้นเดียวเสียหายไปวอดทั้งหลังเลย
ก็ยังเรียกว่าสติยังกลับมาไม่ครบก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พันตำรวจโทสมยศวังเวียงสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
นางมะลิวัลเนี่ยอาศัยอยู่กับนายเกมซึ่งเป็นสามี
ก่อนเกิดเหตุสามีไปทำงานรับจ้างอยู่นอกบ้านก็ปล่อยให้ภรรยาอยู่บ้าน
ภรรยาอยู่บ้านก็ดื่มสุรานอนเฝ้าบ้านตามลำพัง
สุรานอนเฝ้าบ้านจนไฟไหม้บ้านตัวเองเนี่ยยังอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้เรื่อง
เพื่อนบ้านเขามาเห็นต้องรีบวิ่งเข้าไปลากตัวออกมาจากกองไฟ
ถึงรอดตายได้แบบบุดหวิดค่ะสภาพก็คืออยู่ในสภาพใส่เสื้อยกทรง
แล้วก็กางเกงขายาวเท่านั้นเอง โอ้โหไหม้หนักขนาดนี้
ไม่รู้เรื่องเลยคือเมาหนักจริงหลังจากนั้นไฟก็โหมไหม้บ้านอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าบ้านเป็นไม้นะคะไหม้วอดไปทั้งหลังเหลือแต่โครงแบบนี้เลย
นี่ก็ยังไม่รู้เรื่องนะ บ้านหายไปแล้วยังไม่รู้เรื่องนะคะ ค่ะ
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
เพราะว่าการไฟฟ้าเขาปิดซ่อมสายไฟในหมู่บ้านมาตั้งแต่เช้า
หลังจากนี้ตำรวจก็จะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบสาเหตุไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แต่นี่แหละค่ะ สามีกลับมาบ้านไม่เหลือให้อยู่แล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าภรรยาจะได้สติตอนกี่โมงด้วยโอ้โห